อร่อยแซ่บให้น้ำลายแตกกันดีกว่า
ปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราไปทานส้มตำเนี่ย
แต่วันนี้จะพาไปหาของแซ่บกว่านั้นค่ะ
รับรองว่าหลายคนอาจจะไม่เคยกิน
ไปดูเลยเมนูเด็ดของเราวันนี้ก็คือ

คือปกติเนี่ยผลของอินทผลัมที่เราคุ้นเคยกันก็คือจะมาทำผลไม้แห้งถูกไหมคะ

แต่วันนี้จะพามาดูสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ไม่ลับ
มันจะจี๊ดจ๊าดสะใจขนาดไหนสำหรับตำอินทผลัมนะ
ไปดูกันเริ่มต้นจากการนำพริกสดใส่ลงไปแล้วก็โขลกในครกเนี่ยแหละ
แล้วก็ปรุงรสใส่มะนาวมะเขือเทศปรุงรสด้วยเครื่องปรุงต่าง
น้ำปลาน้ำปลาร้าใครจะใส่ผงนัวอะไรก็ว่ากันไป ครับ
จากนั้นก็ใส่หั่น
ผาลำตามลงไปเป็นอินดาผาลำสดอันนี้เป็นมะนาวนะคุณนะ
ให้เขาปรุงรสให้เสร็จก่อนปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หั่นผลอินทภาลำสดแบบนี้ ใส่ลงไปอันนี้คือตามความชอบเลยนะ
ว่าคุณอยากจะใส่เยอะใส่น้อยขนาดไหนคือต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่า
ผลอินทภารำสดอะ รสชาติอะหลายๆคนไม่เคยกินหรอกมันจะติดเปรี้ยวเปรี้ยวนิด
ผมรู้แล้วคือถ้ามันยังเขียวอยู่เนี่ยมันจะเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวใช่
พอมันสุกก็คือเหมือนเวลาเราเห็นเป็นผลไม้อบแห้งมันจะเหลืองแล้วมันจะหวาน
หวานปนฝาดนิดนึงนึกออกใช่ไหมแต่เนี่ยมันยังเป็นลูกอ่อนคือมันเขียว
มันจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวปนแบบฝาดอะนิดนึงนึกออกไหม
แล้วก็โขลกลงไปตำลงไปค่ะปรุงรสชิมตามความชอบนี่แหละ
สุดท้ายอะมาลองชิมกันดูอุ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกนะน้ำลายแตกจวดจวดเป็นตาแซบอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมตำอินทภารำเนี่ยความอร่อยเขาบอกว่ามันไม่แพ้ส้มตำอื่นเลยนะ
เพราะว่ามันมีประโยชน์มากคืออินทภารำช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะ
ขจัดความเมื่อยล้าช่วยรักษาโรคผอมผิดปกติเพิ่มน้ำหนักได้ด้วย
น้ำหนักตัวได้แล้วก็บำรุงพวกสายตาบำรุงสุขภาพป้องกันโรคตาบอดแสง
คือสรรพคุณเยอะมากบางคนก็บอกว่าป้องกันการเป็นโรคกระเพาะได้เหมือนกัน
คือเยอะแยะมากมายสรรพคุณของอินทภารามอะ
เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะลองได้ลูกอินทผาลำไปลองตำส้มตำแบบนี้
รับประทานกันดู inbox ไปได้เลยที่ เฟซบุ๊ก อินทผลัมกาลสินธงชัยนะจ๊ะเด้อค่ะเด้อ
พ่อแม่พี่น้องรับรองว่าอร่อยเด็ดแซ่บจ้า
ไปกินกันเด้อกินกันเด้อแล้วต่อด้วยเลยนี่